ในวาระที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงมีพระบรมราชโองการ
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผมดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
นับเป็นเกียรติยศและเป็นสิริมงคลอย่างสูงสุดแก่ชีวิตอย่างหาที่สุดมิได้
เป็นล้นพ้น และขอเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ทั้งจากปฏิบัติงาน
สนองพระราชปณิธานตามพระปฐมบรมราชโองการ ผมขอยืนยันว่าจะทุ่มเททำงาน
ตามมาตรฐานจริยธรรมด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โดยยึดถือผลประโยชน์ของ
ประเทศชาติและ จะเพียรพยายามมุ่งมั่นทำงาน
พร้อมทั้งเปิดรับฟังความคิดเห็นของทุกกลุ่มทุกฝ่าย ทุกสาขาอาชีพทุกช่วงวัย
ในการที่จะขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศในทุกๆด้าน
ทั้งความมั่นคง เศรษฐกิจ สังคม การต่างประเทศ กฎหมายและกระบวนการยุติธรรม
ลดความเหลื่อมล้ำกระจายรายได้สร้างความเข้มแข็ง
ยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับผู้ที่มีรายได้น้อย เกษตรกร ผู้ประกอบอาชีพอิสระ

ด้วยการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐอย่างโปร่งใส มีประสิทธิภาพ
เปิดโอกาสให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศ
เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคดิจิทัลและเทคโนโลยี
ให้มีความรักความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์เกื้อกูลกันในทุกโอกาส
ทั้งนี้ก็เพื่อความกินดีอยู่ดีและความมั่นคงปลอดภัยของประชาชน
พร้อมจะปกป้องรักษาไว้ซึ่งเกียรติภูมิแห่งสถาบันชาติศาสนา
ตลอดจนความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
อันเป็นที่รักยิ่งของประชาชนชาวไทย
ผมขอขอบคุณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภาในการทำหน้าที่ที่ผ่านมา
ทั้งนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประเทศชาติ
ทั้งนี้เพื่อประเทศชาติและประชาชนอย่างเต็มที่อย่างที่ทุกคนคาดหวังตั้งใจไว้
ผมขอขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวไทย ข้าราชการพลเรือน ตำรวจทหาร
และหน่วยงานทุกภาคส่วนตลอดจนภาคประชาสังคม ธุรกิจเอกชน
ที่ได้ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลในการ การเป็นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
ระหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะร่วมกำลังที่คอยผลและร่วมแรงร่วมใจ
กับรัฐบาลและพวกเราทั้งหมดเพื่อจะนำพาประเทศไทยของเรา
ให้มีความสงบร่มเย็นมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนตลอดไป